ได้ถ่ายคลิปเอาไว้

เป็นช่วงเวลาที่พระอาจารย์ในโรงเรียนปริยัติธรรมเนี่ย
ลงโทษสมเนรที่เป็นนักเรียนอีกรูปหนึ่งนะฮะ
ใช้คำว่าเขี้ยนเลยเขี้ยนไม้หักอย่างนี้ค่ะ

โอ้โห นี่ฮะ เสียงดังมากนะฮะ เป็นขณะที่พระอาจารย์ที่เป็นครู ค่ะ
ผู้สอนนะครับ ลงโทษสมเนรลูกศิษย์ ด้วยกันเคี่ยนแบบนี้ฮะ
คือสุดแรงเลยอะ ไม้หักเลยอะสมเนรรูปนี้แอบถ่ายไว้
เอาคลิปไปโพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับ อ่าคือไม่กล้าไปบอกพระผู้ใหญ่
เนื่องจากกลัว นะแล้วก็โชว์รอยแผลที่เกิดจากการเฆี่ยนตีเอาไว้ให้ดูด้วยนี่ฮะ
อื้อหือ คือเราก็ไปตรวจสอบแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อศุกร์ยี่สิบสองมกราคมที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
พระอาจารย์เนี่ยบอกว่าสั่งให้ทำการบ้านตั้งแต่ช่วงเปิดเทอมแล้วนะครับ
แต่ไม่ยอมทำนะครับก็เลยถูกเขี้ยนนี่ก็ลงพื้นที่ไปนะครับ
เราไปที่โรงเรียนปริยติธรรมวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะฮะนี่คือวัดที่เกิดเหตุนะครับ
ได้คุยกับพระครูสิริรัตนโสภิตท่านเป็นประธานกลุ่มโรงเรียนพระปริยติธรรมจังหวัดลำปาง
ท่านบอกว่าหลังจากมีคลิปนี้ปรากฏออกมาเนี่ยได้ไปตรวจสอบแล้วนะครับ
แล้วก็ดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงทีแล้ว
โดยให้เหล่าอาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษานะครับที่เป็นหัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียน
แล้วก็ผู้อำนวยการของโรงเรียนปริยติธรรม นะไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ว่าข้อเท็จจริงความจริงมันเป็นยังไง แล้วประสานไปยังผู้ปกครองของสมเนร
ที่เป็นเด็กนักเรียนแล้วนะครับเพราะว่าผู้ปกครองเขาให้ลูกให้หลานมาบวชมาเรียนเนี่ย
ก็อยากให้อยู่กับโรงเรียนให้ช่วยดูแลขัดเกลา ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็ต้องทำความเข้าใจกัน
แต่เบื้องต้นนะครับทาง ผู้ปกครองของสมเนรเนี่ยเขาไม่ติดใจไม่เอาความในเรื่องที่เกิดขึ้น
อันนี้ทางพระครูสิริรัตนโสภิตท่านบอกนะ ค่ะ
เณรรูปนี้ไม่ได้ทำกิจกรรมที่ครูบาอาจารย์สอนแต่ให้ทำกิจกรรมแบบฝึกหัดทั้งหลาย
แบบนักเรียนท้าทายลักษณะนี้ ต่างคนต่างได้ ไฟเข้าหากัน

ก็ตามนะครับแม้ว่าทางผู้ปกครองไม่ติดใจอะไรนะครับ
มันก็ สอให้เห็นถึงความรุนแรงนะก็มีญาติโยมภายนอกเห็น
แล้วก็ไม่สบายใจนะครับเพราะฉะนั้น ได้คุยกับทางพระที่
เป็นอาจารย์ผู้สอนแล้วนะฮะคือที่โรงเรียนปริยติธรรมเนี่ยมีครูทั้งแบบ
เป็นคารวาสก็คือบุคคลภายนอกจ้างมาสอนพิเศษกับเป็นพระนี่แหละนะฮะ
มาเป็นครูนะครับตอนนี้ก็ได้คุยหมดแล้วนะครับ
โดยเฉพาะครูพระเพราะถือว่าต้องอยู่ประจำกับทางสมเนรลูกศิษย์
ได้เตือนไปแล้วว่าคือยังไงก็ต้องมีความเข้าใจในตัวเด็กมากขึ้น
คือเป็นเนรก็จริงแต่ว่ายังไงก็เป็นเด็กอะนะฮะ
อ่าเด็กจะทำผิดก็ต้องลงโทษในวิธีที่เหมาะสม ค่ะ
อย่างโรงเรียนภายนอกเขาก็ไม่ให้ตีแล้วใช่ไหม
ลงโทษรุนแรงไม่ได้เพราะฉะนั้นโรงเรียนปริยติธรรมก็ต้องเหมือนกัน
ลักษณะภาคทันทันบน เชิญผู้ปกครองมาพูดมาคุย
ตัดคะแนนอะไรยังไงก็ว่ากันไป แต่จะไปเตี้ย ค่ะ
ไปตีไปเขี้ยนแบบนี้ไม่ได้ ใช่ครับ มันใช้ความรุนแรงไม่ได้นะคะ